สังคมเขาก็อยากให้สวนั้นเป็นไปตามเสียงของประชาชน
แล้วผมก็ว่าสวมีตรงไหนนะ ที่ไปสวนกระแส
ไม่มีเพียงแต่เราไปจับบางเรื่องบางประเด็นแล้วไม่ได้ดังใจ
เหมือนคนที่มากล่าวหาหรือโจมตี

ผมก็พูดโดยโดยหลักการธรรมดาธรรมดา อ่า
ไม่ได้มีข้อรังเกียจรังงอนอะไรกับพรรคก้าวไกล
ผมคุยกับคุณภาคภูมินอกนอกรายการ
โดยส่วนตัวนี่ผมเป็นแฟนคลับพรรคก้าวไกล ผม

ผมไม่ใช่มาพูดดัดจริตตอแหลอะไรหน้าจอ

ชอบเลยบอกตรง ครับ
ผมไม่ได้ดัดจริตพูด

แหมผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพื่อนสมาชิกบางคน

ผมเป็นคนที่ชอบดูการอภิปรายของก้าวไกลนี่ ชะกัน
ชะกันของฉกาจฉกรรจ์ของหลายๆคน นะ ครับ

ผมเป็นคนตามทางวิชาการการพูดอภิปรายเนี่ย
ผมจะบอกโอ้โหเวลาพูดนี่ผมชอบ

แม้แต่คนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมจะบอกเฮ้ยการเมืองมันต้องแบบนี้

แล้วการเมืองมันต้องแบบเนื้อเนื้อ
ไม่ใช่ลีลาวาธกรรมโฉงชางเหมือนโบราณ
ผมบอก ตรงๆว่า ผมชอบครับ
และผมอยากให้มีการเมืองในลักษณะแบบนี้

ไม่ได้มีข้อลังเกียจเดียดฉัน
ไม่ได้ชอบพรรคนั้นพรรคนี้
ในอดีตเนี่ยถอยไปสี่ห้าปีเนี่ย
ผมอาจจะชอบพักนั้นไม่ชอบพักนี้ไม่ชอบสีนั้น

แต่วันเวลาที่อายุเรามากขึ้น
แล้วก็เรามีงานที่เราทำแล้วเห็นบทบาทในติดขอบเวทีมากขึ้น
เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเนี่ยมันจะต้องปลองดอง

บ้านเมืองมันต้องอยู่ด้วยกันหลากสีหลากกลุ่มหลากคน
อาจารย์ไม่ได้มาบอก กับเราในวันนี้ว่าชอบก้าวไกลเนี่ยติดตามงานของเขาที่เป็นแฟนคลับเขา
เพราะว่าทัวร์มาลงอาจารย์เยอะเหลือเกินในวันสองวันนี้ไม่
ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าผมถือว่าถ้าเราเดินไปถ้ำกลางสายฝนเนี่ยมันต้องเปียก
แล้วถ้าผมอยากจะให้คนรักผมก็ต้องไปบวชดิ ผมมาทำงานการเมืองทำไมหรือไม่งั้นทำงานการเมืองก็ได้
แต่ก็อยู่เฉยๆแต่นั้นไม่ใช่ผมคนไม่ด่าผมถือว่าการด่าการรักในทางการเมืองเป็นเรื่องปกติคนก็ไม่ด่าถ้าคุณอยู่เฉย
วันนี้ที่เขาชอบเขาก็รักวันนี้ไม่ได้ถูกใจ ไม่ได้มีส่วนใดเลยผมดูเสร็จถามว่าโกรธเกลียดใครไหมจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับใครไหมครับ ครับ
บางคนโทรศัพท์มาเห็นอกเห็นใจ ผมเรียนกับคุณตรง ๆผมไม่รู้สึกอะไร ผม ถือว่าเราเองยังวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ได้ ว่ายังไงฮะ อาจารย์ ครับ
คนอื่นต้องวิพากษ์วิจารณ์เราได้คนอื่นต้องด่าเราได้ตำหนิเราได้ ไม่ไม่มีอะไรชนิดที่ว่าเฮ้ยเป็นทนายความแล้วใครว่าเรานี่เราต้องไปฟ้อง
อาจารย์ครับที่บอกว่าเป็นเป็นแฟนคลับแล้วชื่นชอบติดตามผลงานดูก้าวไกลเขาแล้วเนี่ยโอ้โหชอบเนี่ย ชอบในเรื่องของการอภิปรายลีลาการทำงานหรือ
นโยบายอุดมการแนวคิดต่างๆอันนั้นชอบไหมหรือว่ายังไง ทั้งนโยบายทั้งแนวคิดอุดมการณ์บางส่วนชอบบางส่วนอาจจะไม่ใช่ นะ
มันเรามันไม่มีทุกอย่างแม้แต่เพื่อไทยพลังประชารัฐบางอันแม้แต่รายการคุณบางส่วนเราก็ชอบบางส่วนเราก็ไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นจะไปเหมารวมไม่ได้ คนบางคนเราชอบ บางคนมันก้าวร้าวแต่โดยหลักการผมตอบเลยว่าผมชอบบทบาทการทำงานของเขาและไม่ได้มีอคติเลย อืม ครับ
แม้แต่ลูกเต้าถามผมว่าพ่อจะไปเลือกใคร ยังไง ลูกชอบใครเลือกเลย ไม่เคยไปวิพากษ์ถึงก้าวไกลว่าไม่ดีอย่าไปเลือกลูก อืม ครับ
No มีมามีมีมีนโยบายข้อไหนของเพื่อไทยอ่าของก้าวไกลเขาที่ไม่ชอบไหม ที่ที่อาจารย์บอกว่าบางข้อก็ไม่ชอบมีข้อไหนบอกเลยไหม อ่า ไม่ไม่มี ก็ก็มันยังยังไม่มีว่า งั้นนะบางอันผมอาจจะเห็นว่าแรงไป บางอันผมถือว่ามันเกินไปนะแต่ยังไม่ต้องให้มันลงราย ละเอียดในเพราะมันทีอาจจะต้องพูดกัน บางเรื่องเนี่ยผมว่าบางทีมันปรับกันจ อืม ครับอ่า

ถ้าจะเป็นการเฉพาะนโยบายเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอาจารย์วันชัยเองก็ไม่ได้ติดขัดตรงนั้น ไม่ได้ติดขัดผมไม่ได้ติดขัดแม้แต่เรื่องเกณฑ์ทหารแม้แต่เรื่องอะไรที่นั่นอะไรตาอะไรผมตรงผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยแล้วไม่ได้มีอคติเป็นการส่วนตัว บางเรื่องก็ดูผ่านๆ บางเรื่องก็ฟังว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่เขา ปฏิรูปกองทัพอะไรครับ อืม
คิดมันถือว่าเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่อะ คนคนรุ่นเขากับรุ่นผมมันจะไปคิดเหมือนกันได้อย่างไร เพราะนั้นเราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง ตัวคุณพิธาแล้วฮะถ้าตัวบุคคลตัวคุณพิธาถ้าจะเป็นนายก
ประการต่อมานโยบายต่างๆที่จะต้องเอามา ใช้ในการเป็นรัฐบาล ก็ยังไม่ได้เห็นอะไร ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูกัน
เหมือนเวลาคุณจะไปเลือกตั้งวันที่สิบสี่

ใช่ป่ะเฮ้ยคนนี้มันใครวะ

เพราะฉะนั้นผมเวลาจะโหวตนายกขณะนี้ตอบเลย
โดยหลักการไม่มีอะไร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง